แต่หลายคนมองว่าพี่ป้องให้ดอกไม้ ก็ไม่
เอ่อ ก็ถ่ายเล่นๆนะคะใคร วัน วาเลนไทน์ ใครๆก็ถ่าย ได้เอา แล้วได้เอากลับบ้านไหม คะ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

ก็จะคิดว่าเอยเนี่ยเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอยก็เลยแบบว่าลบไปเลยละกันกันให้คนอะเข้าใจผิดหรือว่าคนจะได้ไม่เข้าใจ
อะไรเงี้ยเพราะว่ารูปอะมันแท็กชื่อเรา ซึ่งเอยไม่ได้ทำจริงๆ เพราะว่า ถ้าทำอะ คนก็ต้อง blame เอยเหมือนทุกวันเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยก็ อืม อืม เพราะคนเพราะคนเพราะคนมองว่ารูปที่พี่ป้องลง

แต่ตีกลับมาคุณรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างอะคะ ก็รู้สึกว่าหนูไม่ได้ทำ ยืน
ว่าเราไม่ได้เป็นคนลง หนูไม่ได้ทำจริง ๆ คือหนูหนูจะฆ่าตัวตายทำไมถูกไหมคะพี่ ก็ หนูก็รู้
ยังไงล่ะคะก็รู้สึกว่า หนูต้องรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้เพราะว่าหนูไม่ได้ทำ อืมอืม รู้สึกไงกับการที่

เป็นพี่เป็นน้องกัน รู้จัก เขามาจีบมาหยอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกค่ะก็คุยกันไปเรื่อย อืม
บ้าน เขาพี่ป้องเขาสร้างบ้านอยู่ใช่ไหมคะ ก็น่า สร้างบ้าน อ๋อ สร้างอะไรอยู่
ใช้อะไรอะ เทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยคนเดียวกันเหรอ ใช้ค่ะอ่าใช่ค่ะ
ก็เลยมา

คือตัวตัวเอยอะโอเคไม่ เพราะเอย คืออย่างอืม
เพื่อนเอยอะไรเงี้ยก็บอกว่า เออ
ก็คนมันก็ไม่

อยู่ดีมีมีคนมามีคนมาว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบหนู

แบบ ไม่ ไม่ ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย ไม่โอเค

ใหม่แบบอยากจะให้
โดนว่าโดนตำหนิใช่ไหมคะแค่แค่นั้นแหละค่ะแต่แต่ว่าหนูก็

มันเป็นเรื่องใหญ่หรือ big deal อะไรขนาดนั้นที่ที่ที่
ต้องแบบ เป็น story

พอเป็น

มีแบบ ได้คุยกันไหมว่า มาขอโทษ คุยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เราไหมว่าเออต้องอยู่ดีแท็กเรา ก็ได้คุยกันบ้างอะค่ะแต่ก็ก็
แค่บอกก็บอกทุกอย่างตามความจริงอะค่ะว่ามันไม่ได้ทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
ตามภาษาพี่น้องทั่วไป ไม่ ได้มีพอเป็นข่าวแบบ เนี้ยมันมันมันกดมันกดดันหรือมันอึดอัดนะคนจับตามอง คือเออตัว

เป็นคนคือตัวเอยเป็นคนที่แบบ
ทำอะไร อยู่กับตัวเองอะค่ะเอยเอยจะไม่ค่อยแคร์อะไรแบบ มาก เออ เอยมีความ คือมีความ ชัดเจนในตัว เอง
ใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือเอยอะจะไม่มีปัญหาแต่ตัวพี่เขาน่าจะมีปัญหา

แบบมีมีคนคุยอะไรอย่าง
อ๋อ ไม่อยากออกข่าว

หาก็มีเขารูมีงานเข้ามาเยอะไหม